จู่เสียงลำโพงมันก็ดังขึ้นเอง

แล้วมันเป็นลำโพงเก่าซะด้วยครับ
โอ้โฮ
Bluetooth device is connected successfully. อะ ไรวะ

The Blue.

ดอม เอกสคิวมี ครับ

กูไม่อยู่ล่ะลำโพงก็

คือถ้านั่งอยู่ตรงนั้นแล้วมีเสียงแบบนี้มันดังขึ้นมา

โอ้โหแล้วเก่าไม่ได้ใช้

เพราะมันลำโพงเก่าลำโพงไม่ได้ใช้
ลุกไปแล้วกูไปแล้ว แล้วแม่ใจร้าย

ลูกก็มากล้ากลัวเดี๋ยวดูนะ

เอาไม่เอา เอาไป แม่ ไปดูเอง
โยนให้เลย เอาไป ยื่นให้แม่เลยโอ้ โอ้คุณผู้ชมฮะเจ้าของคลิปเล่าบอกว่า
คือมันมีไฟกระพริบแล้วมันเปิดเอง

คือไปดูปุ่มปิดเปิดเนี่ย
มันก็ยังแน่นแข็งแรงไม่ใช่ว่ามันเลื่อนไปเลื่อนมาได้
เจ้าของคลิปเล่าต่อบอกคลิปนี้เกิดขึ้นจริง
ลูกยังกลัวนะฮะและยังหาคำตอบไม่ได้ว่ามันเปิดเองได้ยังไง
เพราะว่าไม่ได้ใช้งานมานานแล้วฝุ่นจับแล้วนะ
ชาวเน็ตมองเป็นเรื่องเล่นลับลี้ลับครับ
เข้ามาแสดงความเห็นบอกว่าเคยเจอแบบนี้เหมือนกัน
ตอนน้องชายของแฟนเสียประมาณสี่วันแล้ว

ดังแบบนี้เหมือนกันตีสามตีสี่มันดังอยู่สามครั้ง
ส่วนชาวเน็ตมองเป็นวิทยาศาสตร์บอกว่า
มันเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์
มันมีปัญหานะ
เกิดขึ้นแบบนี้สองกรณีคือแบตกำลังจะหมด
หรือไม่ก็ลืมปิดบลูทูธครับ
ลองมองแบบหลักวิทยาศาสตร์ก็อาจเป็นไปได้
เพราะว่ามันอาจจะมีการเกิดการช็อตภายใน
หรือเปล่าหรืออะไรอะนะคะ
โกรธแม่อยู่แม่ยังให้จะไปหยิบอีก

คือแบบเอ็นดูในความน่ารัก